บึงยี่เท่าเมื่อปีที่แล้วน้ำท่วมสองเมตรนะ

น้ำนะครับตอนนี้นะครับน้ำแห้งแบบนี้นะครับ

ชาวบ้านชาวนาอยู่ในพื้นที่นี้ครับ
บอกว่าไม่มีน้ำมาหนึ่งเดือนแล้ว
จะแรงจะแห้งตายแล้วเพราะว่าสองสัปดาห์

คุณดูดินแห้งแตกระแหงหมดเลยนะฮะ

ชาวบ้านในบ้านบึงอีเถ่านะครับ

นาปรังครับใกล้ถึงท้องออกรวงแล้วนะครับ

นายสมานเบ้าดีชาวนาบึงอีเท่านะครับ
บอกว่าสาเหตุที่ขาดน้ำเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ปล่อยน้ำเข้าคลองส่งน้ำให้อย่างสม่ำเสมอ พื้นที่หมู่บ้านเป็นแหล่งรับ
น้ำทุกฤดูฝนทำนาปีไม่ได้ ปีที่ผ่านมาน้ำท่วมนาสูง สอง เมตรนานกว่า หนึ่ง เดือน ดังนั้นชาวนาแต่ละคนก็หวังว่าการทำนาปรังชดเชยทำ
ครั้งแต่ว่าน้ำไม่มีน้ำไม่มาเลยครับ นี่ครับฟังเสียงซะหน่อยนะครับ ครับอืม ครับ คืออยากให้ปล่อยมาต่อเนื่องเพราะว่าเราทำการเกษตรนี่เราต้องใส่น้ำอยู่ตลอดแม่นบ่ครับ
ชาวบ้านบอกอีกว่าตอนนี้ไม่มีเงินมาซื้อข้าวกินค่าเยียวยา
จากน้ำท่วมเมื่อเดือนกันยายนตุลาคมที่ผ่านมานะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็ยังไม่ได้รับทำให้ชาวบ้าน
ต้องไปกู้ยืมพันธุ์ข้าวยืมปุ๋ยและยาฆ่าแมลงมาจากนายทุน
หวังจะทำนาปลังเพื่อชดเชยนาปีแต่กลับไม่มีน้ำให้ทำนา
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือด้วยเถอะ
ปล่อยน้ำเข้าคลองส่งน้ำชลประธานเพราะข้าวในนาเหลืออีกประมาณ
หนึ่งเดือนก็จะเก็บเกี่ยวแล้วแต่หากไม่มีหน่วยงานใดมาช่วยเหลือ
อีกไม่เกินสองสัปดาห์ต้นข้าวในนาอาจจะตายหมดแล้วนะครับ
นะครับโอ้โหช่วยด้วยนะครับ
ถ้าแบบนี้นะครับปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่

ยิ่งภาพมุมสูงยิ่งเห็นเลยนะฮะโอ้โหดินแตกระแหงหมดเลยอะฮะ
นะครับเอาใจช่วยนะครับน้ำต้องมาภายในสองสัปดาห์แน่นอน
ต้นข้าวเขาก็พยายามจะยืนต้นอยู่นะ
หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือดูแลหน่อยนะครับ